ก็ต้องไปดูที่ทนายของลุงพลนะฮะทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือว่าทนายตั้มนะครับ
ในคดีที่เกี่ยวข้องกับน้องชมพู่เนี่ยทนายตั้มดูแลคดีนี้ให้ลุงพล
ใช่ค่ะ ทนายตั้มบอกว่าวันนี้มายื่นขอประกันตัวลุงพล
แต่พนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวในชั้นนี้นะครับ
เลยต้องไปยื่นขอประกันตัวที่ศาลวันพรุ่งนี้แทน นะ ค่ะ
พรุ่งนี้ที่พนักงานสอบสวนจะนำตัวไปฝากขังที่ศาลตอนสิบนาฬิกา
แต่ทีนี้เนี่ยทนายตั้มบอกว่าติดใจเรื่องการขอสารออกหมายจับลุงพลอยู่นะฮะ
สำหรับเรื่องสามข้อหาเนี่ยเพราะมันไม่เป็นไปตามข้อเท็จจริง
รวมทั้งเรื่องที่ลุงพลไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติไปขอมอบตัว
แต่พบตรกลับไม่รับมอบตัวแล้วตำรวจมาจับตัวแล้วบอกว่าเป็นการจับตัว
ซึ่งทนายตั้มมองว่าเรื่องนี้เนี่ยจะต้องไปยื่นเรื่องต่อ
คณะกรรมธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน
ของสภาผู้แทนรัศดรที่มีนายศิราเจนจาคะ
เดี๋ยวแปดมิถุนายนนี้วันอังคารนี้จะไปยื่นเรื่องนะครับวันอังคารหน้า
ว่ามีประเด็นใดบ้างที่ตำรวจทำไม่ถูกต้อง
มาชี้แจงทุกประเด็นที่มีการจับกลุ่มด้วย
ทนายตั้มบอกว่าตำรวจไปที่บ้านถ้าไปแค่สองคน
ลุงพลก็ไปมอบตัวแล้วไม่หลบหนีอยู่แล้ว
ไปถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติตั้งใจจะมอบตัว
แต่พบตรที่เป็นในฐานะเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนทั่วประเทศเนี่ย
กลับไม่ยอมรับมอบตัวอ้างว่าไม่มีอำนาจรับเรื่อง
แล้วมีตำรวจมาจับตัวแล้วบอกว่าเนี่ยเป็นการจับตัวไม่ใช่มอบตัว
มองว่าเรื่องนี้มันอาจจะเข้าข่ายความผิดฐานละเว้นปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่า ลุงพลไม่เครียดแล้วไม่เครียดเลยก็ปกตินะเขารู้กระบวนการหมดแล้วว่ายังไง ก็รับสภาพ
ในตอนนี้นะว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์เป็นแบบนี้นะตำรวจก็เราเรายื่นประกันแล้วนะแล้วตำรวจก็ไม่อนุญาตให้ประกันตัวแล้วนะก็เดี๋ยวก็คงจะต้องไปยื่นที่ศาลตำรวจเนี่ยที่ได้ทำทุกอย่างเนี่ยเดี๋ยวเราจะยื่นเรื่องที่
กรรมาธิการกฎหมายนะครับจะยื่นกับท่านศิระเจนจาคะอีกทีหนึ่งก็อาจจะต้องให้ให้เชิญท่านผบตรไปชี้แจงด้วยนะครับ
ก็อย่างที่บอกเรื่องเหตุขอออกหมายจับหนึ่งเรื่องนะครับ
แล้วก็เรื่องนี้ลุงพลมีไม่ได้มีเจตนาจะหลบหนี
เขาก็ให้ความร่วมมือโดยตลอดอันนี้ก็คือเรื่องที่สอง
และการปฏิบัติกับ เอ่อ เขาเนี่ยจริงๆแล้วคือตำรวจมาแค่สองคนเขาก็ไปแล้วนะครับ
นี่มากันยี่สิบกว่าคัน นะแล้วก็เรื่องผบตรอีกนะครับ
ที่ผมไม่รู้ว่าให้สัมภาษณ์หรือเปล่าเดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลดูนะครับ
ที่ที่บอกว่า ตัวเองไม่มีอำนาจรับเรื่องแล้วก็จะไม่รับเรื่องนะครับ
ตรงนี้แล้วตำรวจที่จริงๆแล้วลุงพลเนี่ยเรื่องนี้เขาเจตนาเข้ามอบตัว
เห็นว่าไม่ไม่ถูกต้องท่านก็ประสานมาก็ก็ต้องมีการตรวจสอบกัน อ่า
ทนายตั้มเขาบอกท่านศิระประสานมาเองนะเดี๋ยวต้องรอฟังคุณศิระด้วยนะครับ ทีนี้พรุ่งนี้เนี่ย
นอกจากคุณแม่น้องชมพู่ที่ไปยื่นขอคัดค้านการประกันตัวลุงพล
ไว้แล้วเนี่ยนะครับมีข่าวว่านายอัจฉริยะ
เรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
จะไปยื่นคัดค้านการให้ประกันตัวลุงพลด้วย
ทนายตั้มบอกไม่ขอพูดถึงคนที่ไม่เกี่ยวข้องกับคดีกันแล้วกัน
วันพรุ่งนี้เดี๋ยวจะไปยื่นขอประกันตัวที่ศาลจังหวัดมุกดาหาร
หลักทรัพย์เป็นโฉนดที่ดินสองแปลงไปยื่นประกันตัว
แตนเมื่อเช้าตอนที่ไปเยี่ยมลุงพลก็ได้คุยกับสื่อมวลชนอยู่ ค่ะ
แต่ช่วงบ่ายเนี่ยจะขอสัมภาษณ์กันอีกครั้งหนึ่ง
แตนบอกทนายขอไว้ว่าคือช่วงนี้อย่าเพิ่งให้สัมภาษณ์อะไร
เอาเป็นว่าหลังจากนี้ขอสู้คดีอย่างเต็มที่ก็แล้วกัน
เอาเป็นว่าวันนี้ไม่ได้ประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวน
ต้องนอนห้องคุมขังในโรงพักอีกหนึ่งคืน
ถูกต้องค่ะ แล้วต้องยื่นขอประกันตัวต่อศาลในวันพรุ่งนี้นะคะครับ